คุณผู้ชมฮะเรื่องในวันแห่งความรัก
มันก็มีที่ไม่รักกันก็ได้นะฮะอย่างเหตุการณ์นี้นะครับ
โจเถื่อนคุณผู้ชมและบุกเข้าไปในบ้านแห่งหนึ่ง
บ้านหลังนี้มีแต่ผู้สูงอายุคุณ

กระทืบจนคุณป้าอุจจาระราดเลย
พ่อแม่นะอายุเจ็ดสิบกว่าคอยห้ามปรามแต่วัยรุ่นไม่หยุด
ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุในซอยเพชรจรูนหนึ่ง
ถนนบางพลีตำรุตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
พบกับคุณป้ากัญญาอายุห้าสิบสองปีเป็นผู้เสียหาย
ให้ดูร่องรอยบาดแผลที่ถูกทำร้ายนะฮะ
คุณป้าบอกว่าเจ็บระบมไปทั้งตัวไปขายของไม่ได้

หัวก็เป็นแผลแขนขาก็เป็นรอยช้ำไปหมดเลยนะฮะ
และตอนถูกกระทืบนะคุณอุจจาระราดเลย
และถูกวัยรุ่นชกใบหน้าชกหน้าอกจิกหัวฟาดพื้นนะครับ
ส่วนพ่อแม่ของคุณป้าเองอายุเจ็ดสิบสองที่เข้ามาห้าม

คุณผู้ชมคนแก่ถูกผลักแล้วก็ล้มเนี่ยเจ็บนะฮะ
คุณแม่ขาเจ็บนิ้วมือบวมจนถอดแหวนไม่ได้
ต้องให้หน่วยกู้ภัยมาช่วยนะครับ
กัญญาเล่าแบบนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ
พ่อของป้าท่านขับรถกระบะจอดหน้าบ้าน
จะเอาของลงเพราะว่าค้าขายกันไง
จังหวะนั้นมีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา

ตัวของคุณป้าก็เลยบอกถอยไปก่อนถอยไปก่อนแป๊บนึง

เดี๋ยวจะเอารถไปจอดที่ลานจอด
ไม่ได้มาให้เกะกะตรงนี้หรือขวางทางตรงนี้
แต่ชายคนนั้นไม่ยอมฮะไม่ยอมหลบ
จู่ก็ลงมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายฮะ

ชายคนดังกล่าวโมโหปรีเข้ามาทำร้ายตนเอง
หนีเข้าไปหลบในบ้านนะครับ

ผู้หญิงท้าทายให้ป้ากัญญาเนี่ยออกไปข้างนอก แต่ป้าก็ไม่ออกนะ ทีนี้ถูกบุกเข้ามาถึงในบ้าน กระชากเสื้อเอารองเท้าตบมาคุณเด็กกว่าเอารองเท้าตบมา และถามว่ามึงเก๋าเหรอ สักพักชายสองคนก็เข้ามารุมกระทืบ โอ๊ ยอืม
ถึงบนที่นอนในบ้านป้านะฮะ
แฟนของป้าเข้ามาช่วยก็ถูกกระทืบไปด้วย
หลังก่อเหตุยังขู่อาฆาตนะฮะว่าถ้าไปแจ้งความจะเอาให้ตาย
ก็เลยต้องไปหาหมอนำใบรับรองแพทย์ถามว่ากลัวตายไหม
กลัวนะกลัวเขามาแก้แค้นแต่ก็ต้องแจ้งความไว้
เพราะว่าให้ตำรวจจะได้คุ้มครองความปลอดภัยใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้ตำรวจให้ไปหาหลักฐานเองคุณ
หาชื่อหาที่อยู่หาเลขทะเบียนรถผู้ก่อเหตุมาเอง
เอ้า ทำไมถึงให้ผู้เสียหายหาเอง
คุณป้าบอกว่าโอ้โหเสียความรู้สึกมาก

อยากให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วนะครับ
หลักฐานหนูสองคนผู้ใจ
โอ้โหเนี่ยคุณป้าก็เล่าทั้งน้ำตาแล้วครับ
ส่วนคุณพ่อของคุณป้ากัญญานะท่านเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าขณะที่ลูกสาวถูกทำร้ายเนี่ย
ตัวพ่อเองก็พยายามยกมือไหว้ขอชีวิตคนเหล่านั้นแล้วนะคุณ

ผลักพ่อนะจนล้มลงบาดเจ็บไปด้วยนะครับ
ล้มตามลูกมันกระชากลูกล้มป้าก็ล้มตามลูก

ป่าก็อยู่ตรงนั้นก็พอมาทำลูก
ดักอยู่ห้ามเอ้ยขอร้องอย่า

มันก็พกพระทางนี้จะมาผมก็ห้าม
ก็ยกมือไหว้บอกอย่าขอร้อง

ไม่หยุดยิ่งโหมมากันใหญ่เลยทีนี้

นี่ฮะคุณตาคุณยายต้องยกมือไหว้เด็กนะคุณ

ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ต้องตามคืบหน้าความทางคดีนะครับ

จันทรสุวรรณภูมิกับการสพบางปู

ทางภูมิกับเองนะฮะก็จะดำเนินการให้เลย

เพื่อให้ปากคำครับและยืนยันว่า

มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ